มาต่อกันที่อีกหนึ่งนักเตะที่ค้าแข้งในเจลีก
อย่างเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันนะคะแนวรับของทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอส

คว้าอันดับที่ สิบสอง ของนักเตะยอดเยี่ยมเอเชียประจำปี สองพันสิบ
ปีนี้อันดับที่หนึ่งก็เป็นซอนเฮิงมินนะคะนักเตะจากท็อตแนมฮอสเปอร์

และในจำนวน ยี่สิบสี่ คนนะคะ มีเหงียนกวงไห่ค่ะ นักเตะของเวียดนามที่ติดอันดับ สิบเจ็ด
และก็ถือเป็นหนึ่งในสองตัวแทนนักเตะจากอาเซียนที่ได้รับเลือกค่ะ
ก็ดึงตัวทิติพันธ์พ่วงจันทร์กองกลางทีมชาติไทยกลับมาจากโออิตะทูนิตะทีมในเจลีกญี่ปุ่นนะคะ
หลังจากปล่อยให้ยืมตัวเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาลค่ะ
ก่อนที่ฤดูกาล สองพันสิบเก้า ค่ะ ก็ปล่อยตัวให้โออิตะชิตะยืมตัวไปใช้งาน
ลงเล่นในเจลีก ยี่สิบ นัดด้วยกันนะคะ เป็นตัวจริง สิบสอง นัด
ส่วนผลงานในถ้วยลูวันส์ครับนะคะลงเล่นสามนัดทำได้หนึ่งประตู